ไปกันที่พิษณุโลกกันบ้างร้านนี้เขาก็การันตีกันเลยว่ากินแล้วคุ้มราคากับเมนูที่มันไซส์ยักษ์
คุณผู้ชมไปทานกันดูได้นะครับที่นี่ร้านกะเพราถาดยักษ์
อยู่บริเวณริมถนนทางเข้ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์พิบูลสงครามมพิบูลสงคราม
รู้จักกันดีที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับอยู่บริเวณทางเข้าประตูสองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ที่นี่เขาบอกว่าสวนกระแสในราคาประหยัดเลยครับเอาใจนักศึกษาเป็นอย่างยิ่ง
ลูกค้าแน่นเลยครับราคาเนี่ยเพียงถาดละสี่สิบบาท
ถาดยักษ์จริงอะเท่ากับจานนึงอะ ใช่แล้ว
เราจะบอกเลยว่าร้านอื่นก็จานละสามสิบสี่สิบใช่ไหม แต่ที่นี่ขายเป็นถาด ใช่
แล้วถาดหนึ่งเขาขายแค่สี่สิบบาทเท่านั้นถูกจริงนะครับ
แต่ละวันสามารถจำหน่ายได้กว่าหนึ่งร้อยถาดเลยทีเดียว
มีให้เลือกทั้งกะเพราหมูไก่และเครื่องใน
แล้วก็ที่สำคัญร้านนี้เขายึดหลักกินอิ่มและคุ้มกับราคา
โอ้โหสุดยอดเลยนอกจากนี้ยังได้ทำเมนูนี้ขึ้นมาด้วย
ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยถาด ผัดไทยเสิร์ฟมาเป็นถาดครับ
โอ้โหนักศึกษานี่ชอบเด็กเนี่ยระดับนักศึกษาเวลาทานแล้วมันอิ่มท้องไง
ไม่ต้องกลัวอ้วน ต้องใช้พลังงานไงแล้วใส่เยอะ
กำลังกินกำลังโตประมาณนั้นแหละ
ทางร้านเขาก็เปิดบริการตั้งแต่สิบโมงเช้าไปจนถึงสามทุ่มนะครับ
ใครที่สนใจก็ไปกันได้อยู่ริมถนนทางเข้า
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์พิบูลสงครามประตู
สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วนะครับ
ที่สำคัญอีกหนึ่งทีเด็ดที่ผมอยากจะแจ้งให้ทราบสำหรับร้านนี้
เขามีน้ำซุปให้ด้วยน้ำซุปสาหร่ายไปตักเอง
และที่สำคัญมีเกี้ยวทอดรวมไปถึงผักสดไว้บริการ
ไม่คิดชาร์จเงินเพิ่มไปตักกันได้เองเห็นไหมที่ไปมุงกันอยู่เนี่ย
ตักฟรีเลย ตักทานได้ฟรีอยากจะทานเท่าไหร่แล้วแต่เลยละ

ผมถึงบอกไงว่าถูกใจเหล่าบรรดานนักศึกษาแล้วก็คนวัยทำงานนะ
ที่อยากทานอะไรอร่อยแล้วก็โอ้โหในราคาที่มันถูกแบบนี้ก็ไปกันได้แหละครับมี